ว่าข่าวนี้นะคะขอเอาใจแฟนคลับแล้วก็ขวัญใจอากาเซนะคะ
บอกเลยนะคะเมื่อวานนี้ห้างแตกจริงค่ะ
ศิลปินหนุ่มสุดฮอตน้องแบมแบมกันพี่มุกค่ะ

เดินมาปุ๊บเหล่าอากาเซก็แบบกรี๊ดสนั่นค่ะ
แล้วความหล่อความน่ารักของน้องแบมแบมต้องว่าสุดยอดจริงค่ะ
ทำเอาเหล่าอากาเซเนี่ยปักหมุดรอกันตั้งแต่เช้าเลยล่ะค่ะ

อากาเซ่ทั้งหลายก็ไม่ต้องห่วงนะคะ
เพราะว่าคอนเสิร์ตทั้งหมดนี้สนุกสนานแน่นอนค่ะ
และนอกจากนี้นะคะน้องแบมแบมยังได้เปิดตัวแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะ
ที่จะมาร่วมโชว์ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนนี่เลย
งานนี้ทำเอาเหล่าอากาเซในงานโอ้โหเมื่อวาน
พอรู้ปุ๊บเปิดมาปั๊บกรี๊ดสนั่นหวั่นเดินอีกค่ะ

แล้วก็เพื่อนได้ถ่ายรูปกันห้าช็อตค่ะ
นี้เห็นในโลกโซเชียลเป็นไวรัลอยู่
คือกรี๊ดทุกช็อตเนี่ยมุมไหนก็กรี๊ดกรี๊ดสนั่นค่ะ

คุณผู้ชมคะคอนเสิร์ตว่ามีเซอร์ไพรส์แล้วใช่ไหมคะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลบอกเลยเย็นนี้
เตรียมพบกับ special talk ของน้องแบมแบมนะคะ
เดินทางมาพูดคุยกันแบบสดในรายการ
ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะนะคะ

ใครมีนัดที่ไหนนะคะก็เทให้หมดเลยค่ะ
เพค่ะแล้วเรามาดูความหล่อออร่าของน้องแบมแบม

กับไทยรัฐทีวีของเราห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ